ก็จริงๆอ่า
จริงวันนี้ก็ผมก็เขียนคอลัมน์ให้ออปติมัมมาสองปีแล้วนะครับ
ปีนี้ก็เข้าปีที่สามนะฮะ
แล้วก็เราก็จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับก็คือ
ก็ไม่เชิงกับการท่องเที่ยวครับ
ก็จะ ไม่ได้ไปท่องเที่ยวตามที่ต่าง
พาไปดูอะไรที่น่าสนใจที่ในมุมมองของผมครับ
หลายคนไม่เคยเห็นว่าแบบพี่ขันเขียนหนังสือเป็นคอลัมน์นี้เป็น ใช่ครับติดตาม

จริงเราก็เขียนเพลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เวลามาเขียนหนังสือมันก็เหมือนได้เผยแพร่มุมมองเราอีกแบบหนึ่งครับ
มันต่างยังไงคะเขียนเพลงเขียนหนังสือเนี่ยค่ะ ก็เพลงมันก็จะ
ต้องจริงก็ศาสตร์คล้ายกันครับ
แต่ว่าเขียนหนังสือมันก็จะเหมือนอธิบายมุมมองได้กว้างขึ้นเพราะเพลงมันเนื้อที่มันน้อยครับ
มันต้องหวานหวาน ฮะ ครับ เข้าเรื่องเลยนะคะ

วันที่ สิบสี่ กุมภาเห็นโพสต์ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย

ก็จริง ๆ ก็ Timehop นะครับของ Facebook
มันขึ้นมาเราก็เลยงั้นเราก็แชร์ไปหน่อย
จะได้เหมือนแชร์ความรู้สึกนิดนึงครับ
จริงความรู้สึกตอนนั้นที่แชร์คือคือรู้สึกยังไงคะ

ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม ครับครับ

ไม่ได้ว่าเห็นข่าวก่อนหน้านั้นที่แบบว่ามีเพจลงว่าเขาถ่ายรูปคู่กับใครลงไอจี ครับครับก็ได้ได้เห็น
ครับก็คนประมาณล้านคนส่งมาให้ดูครับ หลายๆ ครับ
ก็แปลว่าขอให้ขอให้ดีดีที่สุดนะครับขอให้ให้ให้มีความสุขว่าง่ายๆครับ อย่างหลายๆ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับนะครับก็มีคนให้กำลังใจเยอะแยะครับ

แข็งแรงแล้วครับฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วใช่ไหม
ครับไม่ต้องห่วงฉันเหมือนพี่เสกโลโซครับ

แต่ว่าก็ไม่ได้มองหาไหนก็
จริงเราก็ความผิดเราก็คือมันยุ่งเกินไป
จนมันทำให้หลายอย่างไม่ดีครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันยุ่งเราก็ยุ่ง
ทำให้เราทำให้มันไปที่สุดเลยกับสิ่งที่เราทำนะครับ
อันที่ทำเองด้วยที่เป็นงานดีเจก็กำลังจะออกใหม่
ตัวเองครับ พี่ขวัญคะที่แฟนๆเป็นห่วงก็เพราะว่าในไอจีเราก็ลงเพลงเศร้าเหมือน ใช่ครับจริง ๆ เพลงนั้นทำมาก่อนหน้าแล้วครับฮะแต่ว่าเป็นเพลงที่ทำกับ
นะครับเราก็เลยโอกาสมันคือ

ตอนบาง
ไทน์เนี่ยคนก็มีความสุขเยอะ แต่คนไม่มีความสุขนี่เยอะกว่า ฮะ

เราก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้มอบให้นะครับเพลงนี้ชื่อว่าพอแล้ว

ก็ตอนนี้ก็คุยน้อยลงครับก็ ให้เขาให้เขา ศึกษาอะไรของเขาดีกว่าครับไม่อยากจะไปกวนอะไรเขามากครับ

ครับ อ่าไม่ไม่ทราบ detail แต่เขาได้บอกกล่าวผมมาพักหนึ่งแล้วครับ
บอกกล่าวว่าจะไปเที่ยวหรือว่า ว่าใช่เขาก็เขาก็บอกว่าเขา ก็ เริ่มเดทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังครับ
เราก็บอกก็ยินดีด้วยครับเต็มใจครับ
ยังไง ที่จะมีความสุข
ก็ได้ทำงานได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ไม่ต้องวอรี่ว่าใครนั่งรอเราอยู่ที่บ้านทุกวันก็โอเคครับ
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพี่ขันโอเคไหมคะหัวใจ ก็ผมก็
ก็เลยชวนเพื่อนที่โสดกันมานะครับ
ก็ไปติดตามในไอจีกันได้นะครับ
พวกสวยทั้งหลายที่เป็นเพื่อนกันนะครับ
วงการแล้วก็นอกวงการด้วยครับ อย่างจริงๆพี่ขันมีโอกาสได้บอกกับพี่ศรีริต้าเองไหมคะว่าแบบเออแบบ โชคดีนะหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย บอกครับฮะพอเขาเล่า

ก็ relationship มันก็ไม่ใช่ว่าเริ่ม
แล้วมันก็จะนะครับมันก็ต้องศึกษากันไป คือตอนนี้เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ครับแน่นอนครับแน่นอน

ผมว่าตอนนี้ผมนิ่งอยู่ดีกว่าครับ
คนเรามันต้องศึกษากันเองครับ
ยินดีครับเขาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครเขาเลือก

ก็กลัวเดี๋ยวไม่มีเวลาให้ครับ

คือตอนนี้ยังไม่พร้อมมีรักใหม่อย่างนี้ไหมคะ
ผมไม่เคยหาความรักอยู่แล้วครับ
เพราะว่าบางทีมันมาก็ให้มันมาหาเราครับ

จริงๆมองว่าตัวเองจะต้องโสดตลอดไป

ไม่ได้เข็ดใช่ไหมพี่ ไม่เข็ด

โอเคค่ะ โอ้ พี่เต้

ออนไว้หน่อยนะ
เขาก็ศรีริต้าก็บอก